ยังไม่แปลกพอพาไปดูเรื่องของตำนานความรัก
ระหว่างคนกับสัตว์นะคะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แต่ว่าสัตว์ตัวนี้เขาเชื่อว่างูจงอางนะ
เขาบอกว่ากลับชาติมาเกิดแล้วก็มารอดูสามี

แต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็ได้ตายไปนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บรักษาซากงูจงอางตัวนี้ไว้นะคะ
ไปติดตามตำนานนี้จากคุณเศรษฐาโสรินค่ะ

มาตามหางูจงอางที่เคยเป็นข่าวโด่งดัง

จนชายคนดังกล่าวต้องถูกตัดขา
ส่วนเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้น

ทีมข่าวเดินทางมาที่วัดบ้านบุงหวาย
ตำบลบุงหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งที่วัดแห่งนี้เป็นที่เก็บรักษาซากงูจงอาง

ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเจ้าแม่งูจงอางให้โชค
เพราะทำให้ชาวบ้านถูกรางวัลกันไปหลายราย

งูจงอางความยาวขนาดเกือบสี่เมตร

พร้อมมีการตั้งเครื่องเส้นไหว้ต่างจากผู้ที่มีความเชื่อ

แวะเวียนมาขอโชคลาภกันเป็นประจำ เจ้าแม่เพิ่นไปกัดเขาขาขาด วันนี้คนที่เพิ่นเอาขาขาดเพิ่นก็ไปโรงพยาบาลเองเพิ่นโรงพยาบาลเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ตัดขา เพิ่นก็มาไว้นี่ก็ได้ยินข่าวมา
อยๆก็มาเบิ่งเรื่อยๆมาว่ามาวัดบุงหวายนะจ้ะก็มาเรื่อยๆตอนแรกก็บ่เชื่อบัดทีนี้ถูกมาขอเพิ่นเขาถูกหลายก็เลยเชื่อ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
มีการแชร์ภาพของนายสุธีสำรวมใจ
เดินถือถุงปุ๋ยเข้าไปในโรงพยาบาลศาสตร์สิทธิประสงค์

ภายในมีงูจงอางที่ตายแล้ว

ให้กับแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างมาก
ก่อนที่นายสุธีจะหมดสติลงเพราะพิษงู
จากนั้นก็ได้เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์
จนทำให้นายสุธีได้รับฉายาว่าคนสู้งู
แต่สุดท้ายคนสู้งูผู้นี้
ก็ต้องถูกตัดขาเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้

พองูก็เรียบเลย ครับแล้วงูตัวนั้นเฮ็ดจังไดกับเฮาล่ะครับ ก็แบงมากัดขาครับ ครับใต้หน้าแข้งหน้าแข้งนะครับ กัดหม่องใดครับ
ข้างขวาข้างขวา
ก็เลยจับ เอา คอเลย
ครับหัวมาเบิ่งว่างูงูหยัง
ก็หัวก็งวยหายใจหายแวบเลย
ก่อนเกิดเหตุนายสุธีพยายามที่จะเข้าไปหากับแก้ม

แต่เมื่อมาพบกับงูจงอางตัวนี้
จึงคาดคิดว่าเป็นงูสิงและจะนำไปทำเป็นกับแก้ม

จากนั้นงูจงอางก็ได้แว้งเข้ามากัดที่ขาของสุธี
ซึ่งแตกต่างจากงูจงอางทั่วไป
โดยปกติสัญชาติยานของงูจงอาง
จะยกตัวขึ้นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร
และแผ่แม่เบี้ยก่อนจะฉกลงมาที่เป้าหมาย
หลังจากสุธีถูกงูกัดนานกว่าสามชั่วโมง

เขาจะสามารถทนพิษของงูจงอางได้
เรื่องราวสุดเหลือเชื่อรักต่างพบ

นายสุธีเคยเป็นคู่ผัวเมียกับงูจงอางตัวนี้มาก่อน

กับทำร้ายเมียผู้จงรักภักดีในอดีตชาติ
ซึ่งงูจงอางตัวนี้ไม่ได้หมายที่จะเอาชีวิตของสุธี
และยอมตายแทนเพื่อให้ผัวรักยังคงมีชีวิตรอดต่อไป
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์กับนายสุธี
ชาวบ้านได้นำงูจงอางมาเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้
แล้วก็เชื่อว่านี่คือเจ้าแม่งูจงอาง
จากนั้นก็ได้มีชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามาขอโชคลาภ
และถูกรางวัลกันไปหลายรายครับ
แต่อย่างไรก็ตาม นี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ